งานนี้สิมีคนดวงเห็งเขาก็ใช้วิจารณญาณพิจารณาดูแล้วว่า
เขาจะไปขอโชคขอลาบกับตาทองนิ้วรายสุดท้ายได้โชคได้ลาบจริง
ก็เลยมาแก้บนจ้า พูดถึงตาทองนิ้วรายนึกออกอยู่แล้วว่า
อยู่ที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม

อยากดูนะแต่มันมืดอะเพิ่มไฟหน่อยได้ไหม

แต่ต่อให้มืดแค่ไหนแต่ว่าออร่าของสิ่งที่เขานำมาถวายเนี่ย

ถุงแดงแบบนี้ข้างในมันคือทองค่ะ เฮ้ย
นี่ทองหนักหนึ่งบาทนะคะ
สองสามีภรรยาดวงเฮงเนี่ยค่ะบอกว่าได้โชคได้ลาบมาหลายแสนบาท
ก็เลยนำมาถวายที่วัดแห่งนี้นะคะ
ซึ่งสองคนนี้เขาบอกว่าเคยมาขอพรแล้วรอบหนึ่งนะคะ
แล้วก็ได้โชคกลับไปปรากฏว่าได้โชคที่ว่าเนี่ยคือหกแสนบาทเลยนะ
ก็เลยซื้อทองคำแท่ง
ไม่ใช่ทองคำแท่งสีทองคำรูปภัณฑ์เป็นสร้อยทอแบบนี้เลยนะ

ลองเช็คราคาดูไหมหนึ่งบาทเท่าไหร่แล้ว

เกือบสามหมื่นแล้วนะ ว้าย
ก็หลวงพ่อแป๊ะนี่แหละเป็นผู้รับมอบนะคะ

เงินพระทองขนาดเจ็ดนิ้ว
มอบให้กับทั้งสองท่านนี้ด้วยนะ

สามีภรรยาคู่นี้ก็ไปเสี่ยงโชคต่อสิคะ

ไปทำอะไรคะ จับไข่ในตะค่อง ทำอะไรครับ

เนาะเสร็จแล้วก็ไปล้วงไข่ค่ะอ่า

มัน มันมันเตะตามากเลยอะ ซึ่ง

หมายถึงอะไร มาถึงทองนี่แหละค่ะ

เอาจริงถ้าเกิดว่าได้ขนาดนี้
เป็นคุณคุณจะซื้อทองมาแก้บนไหม?

เป็นทองแท่งอย่างนี้เหรอ โอ้โหเคยเอาไปให้แล้ว
ทองม้วนโอ้โหกรอบเกลียวอร่อยกันทั้งวัดเลย
จากถุงใหญ่นั้นหรือยุบเหลือแค่นี้เพราะมันแตก

ตอนแรกก็คิดว่าพระอาจารย์แป๊คงจะเอาเอาพระเงินพระทองมาให้
พอเอาทองม้วนไปให้พระอาจารย์แป๊ะไม่อยู่ซะงั้น

ไปดูอ่างน้ำมนต์ดีกว่าเมื่อกี้เห็นแว๊บ

เมื่อกี้เห็นแว๊บน้องอ่างน้ำมนต์อะไรน่าสนใจกว่าเยอะเลยอะ

แต่ไม่เป็นไรนะเผื่อว่าใครอยากจะไปวัดสว่างอารมณ์นะ
เขามีจัดกิจกรรมอาบน้ำเพ็ญด้วย
เป็นการเสริมบารมีเสริมสิริมงคลในวันลอยกระทงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองด้วยนะจ๊ะ